ต้นกันด้วยเหตุการณ์บนท้องถนนที่สมุทรปราการหน่อย
เขากำลังตามหาตัวรถกระบะคันหนึ่งนะฮะ
คือขับไปไปปาดหน้าเขา
เขาไล่ตามเนี่ยไปเบรกกระทันหัน
ตั้งใจเหมือนกับให้เขาชนท้ายอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยขับหนีไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

กระบะตู้ทึบเนี่ยเขาตามกันมาสองคันนะครับ

แล้วเดี๋ยวจะมีรถกระบะคันหนึ่ง

ก็เฉียวชนกันจนเสียหายครับ

เขาก็พยายามขับไล่ตาม ค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงตอนที่ชนกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าตั้งใจจะเบรกหรือยังไง

สุดท้ายเนี่ยหนีหายไปเลย
ตรงนี้นะครับเป็นสะพานข้ามคลอง
คือมันจะไล่ไปถึงซอยวัดจราเข้ใหญ่

นี่นะฮะจะจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
พยายามไล่ตามไปแล้วแต่ไม่ทันนะฮะ

เขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
อยู่ดีเนี่ยขับมาแล้วมาปาดหน้า

เขาพยายามไล่ตามไปไปเบรกกระทันหันอีก ก็เลยชนท้ายเข้าไปอีก เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืน ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ประมาณสี่ทุ่มก
เกือบห้าทุ่ม วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
คนที่เป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบคันนี้
คันแรกเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำลูกศรสีเขียวไว้
คุณรัตนพลนะฮะ
บอกว่าในเหตุการณ์เนี่ยเขาเพิ่งไปตกปลากันนะ
ตกปลาเสร็จก็ขับรถกระบะตู้ทึบเนี่ยกลับที่พัก
ข้างหลังก็คือเนี่ยฮะน้องชายของเขาที่มีกล้องหน้ารถ

รถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยเห็นขับตามมาตั้งแต่อบตใหม่
พอมาถึงจุดสะพานแถวนั้นเป็นทางคดเคี้ยว
ขับขึ้นหน้าแซงปาดเข้ามา
แล้วมาเฉียวหน้ารถเขาพังเสียหายด้วย

ถ้าไม่เบรกถ้าเกิดว่าผมไม่เบรกเนี่ย
เต็มๆเหมือนกันนะครับ ครับ
คือเราโดนตบคันแรกใช่ไหมตามกล้อง

แล้วก็ถึงไปตบคันเพื่อนอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับแล้วทีนี้ผมตอนตอนที่ชนอะ

เขาก็กดรถหนีไปเลย
บอกว่าเขาก็ขับรถตามรถพี่ชายมา

พอรถพี่ชายคันแรกถูกชนเนี่ย

คันนี้พยายามจะไล่ตามแทนพี่ชายที่ถูกขับปาดหน้าแล้วก็ชนไปเนี่ย
ปรากฏว่าถูกเบรกกระทันหันด้วยคันข้างหน้าแล้วเขาก็ชนท้ายไปเลย
เส้นวัดศรีนะครับแล้วเขาก็มวนรถกลับเลย
ตั้งแต่เขาชนคันนี้ครับ
เขาชนคันนี้ปุ๊บผมก็ไล่ตามกันไปมาออกเส้นวัดศรีเลยครับ
แล้วเขาก็มวนรถกลับเลยครับกลับรถเลยแบบงงเลยครับ
แล้วเขาก็เลี้ยวเข้ามาในซอยเหมือนเดิมครับแล้วไปทางวัดบัวโรยแล้วก็พาอ้อมอยู่
แถวเนี้ยครับป้าอ้อมอยู่วนไปวนมาอยู่

จังหวะที่เราตัดสินใจชนท้ายนี่เพราะมันเกิดจากอะไร?
เกิดจาก เหมือนกับว่าตอนผมขับอะผมผมคิดว่าเขาเบรกแต่พอมาดูในกล้องอะ มันเหมือนกับว่าเขายก
เพราะว่าไฟเบรกเขาไม่ติดเขายกคันเร่งเลยครับยกใส่เลยให้รถมันมัน
มันชะลอครับผมก็ตามจี้ตูดเพื่อจะปาดหน้าเขาให้เขาจอด
แล้วก็ชนแล้วรถก็ดักตามไม่ได้แล้วครับ
สุดท้ายตามไม่ทันนะฮะหนีไปเลยนะครับตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
แต่ว่ากระบะคันนั้นเนี่ยโอ้โหนี่เห็นไหมที่ว่าชนท้ายเข้าไปในหน้ายุบอย่างนี้เลย
ส่วนกระบะคันนั้นเนี่ยสองพี่น้องเขาบอกว่าเห็นว่ามาคนเดียวนะ

แต่เหมือนกับพอจะเห็นป้ายทะเบียนไหมคะ?
นี่ฮะ นี่ค่ะเพราะว่าเขาบอกตามไม่ทันเนาะเพราะว่าขับ เร็วมาก ใช่
ก็เขาบอกเป็นผู้ชายน่าจะมาคนเดียวไม่รู้ว่าจะเมาหรือเปล่า
เอาเป็นว่าแจ้งความแล้วเผื่อท่านที่เป็นเจ้าของรถคันนี้

นี่ฮะชอเชอชอชิงเก้าห้าศูนย์สามเนี่ยนะ
แต่จังหวัดไม่ชัดเท่าไหร่ไม่เป็นไร
ตำรวจคงไล่ตามต่อได้หรือถ้าท่านเป็นเจ้าของรถ

ผมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ใครเอารถไปอะไรยังไงก็ลองไปหาเจ้าหน้าที่เขาหน่อย
พื้นที่สมุทรปราการนะครับที่เกิดเหตุ